สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานวันแรกนะครับ
พร้อมกับการประกาศเตือนเรื่องของความแปรปวนที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
อย่างที่ได้บอกนะครับว่าคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเป็นวงกว้าง
กว้างกว่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ด้วยซ้ำนะครับ
อย่างที่บอกไปก็เป็นปัจจัยเรื่องของอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
มาเจอกับความร้อนชื้นนะครับที่มาปกคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศ
สิ่งนี้เจอกันมาตั้งแต่กลางสัปดาห์จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งก็อาจจะทำให้ฝนนั้นกระจายตัวไม่มากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าปัจจัยสำคัญก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระยะสูงแบบนี้
ซึ่งการเคลื่อนที่มาของกระแสลมนี้เนี่ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างฉับพลันทันทีทันใดนะครับ

หลังจากนั้นมีฝนฟ้าขนองครับ

อากาศนั้นเริ่มเย็นลงจากอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาแล้วก็ฝนที่ตกลงมานะครับ

แต่ว่าหลังจากกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับ
ติดกับพม่าอากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ

ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับ

นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เหนือรอหน่อยนะครับ
ฝนเหล่านี้ก็จะช่วยบรรเทาสถานการณ์หมอกควันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ

แต่ว่าต้องระวังก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ยิ่งมีอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยนะครับ
เหล่านั้นมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของพายุลูกเห็บ

สังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

แต่ว่าต้นสัปดาห์คุณผู้ชมดูสีแดงฟ้าเข้มเนี่ยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่ามีการเข้ามาปกคลุมตอนบนมากยิ่งขึ้น

ที่จะมาช่วยบรรเทาสถานการณ์หมอกควัน
ดังนั้นในช่วงแรกที่มีการแผลลงมาของกระแสลมเนี่ยนะครับ

อาจจะมีหมอกควันเข้ามาปกคลุมกรุงเทพอีกวันสองวันนะครับ

ซึ่งนี่แหละครับเป็นภาพสถานการณ์หมอกควันที่เราคงต้องเตรียมรับมือต่อไป
เหนือยังคงสังเกตว่ามีการเพิ่มขึ้นของปริมาณหมอกควันเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
อยู่ภาคเหนือก็ต้องระวังดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ